ติใหม่แห่งการเป่าวันเกิดเอ้ยเป่าเทียนวันเกิด
ปกติเทียนวันเกิดจะต้องปักอยู่บน อ่าแต่ทีนี้นักเรียนโรงเรียนนี้เขาบอกว่า บนเค้ก
Happy Birthday คุณครูทั้งทีขอปักบนอะไรเอาให้ปังไปดูค่ะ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

บอกหนูเว้ยไปเอาน้ำจิ้มมาให้ด้วย

เอาแต่ทีนี้สรุปสุดท้ายคุณครูก็เป่าเทียน
ครูหมิวบอกว่าทราบซึ้งใจและจะจดจำไปตลอดชีวิตเลย

เอาให้ดูขำนะคุณผู้ชมนะ
ตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ
ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ